มาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูเหตุระทึกนะฮะที่เจ้าหน้าที่ต้องไปบุกชาร์จ
จับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งไว้นะฮะ ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เขาเมา
ยาบ้าคุณเคยขอตังค์พ่อแม่ไปซื้อยาบ้า
พอพ่อแม่ไม่ให้ก็อลวาดทำลายข้าวของ
วันนี้หนักข้อขึ้นค่ะมีมีดอยู่ในมือด้วยและ
เดี๋ยวดูนะจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามจะควบคุมตัวเขา

แหลมนี่ มิดด้ามเลย มันไม่น่าจะ ขนาดนี้เฮ้ยมันน่าเกลียดยากใจ เอางี้วางมีดเรามาคุยกันดีๆดีกว่า กรอยู่ข้างล่างอะ
โอ้โหเป็นจังหวะระทึกเลยนะคุณผู้ชม
นี่คือชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองที่มหาสารคาม
ร่วมกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอกันทรวิชัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพขวาวใหญ่

ชาวบ้านเขาร้องบอกว่าคุณตำรวจเจ้าหน้าที่

เนี่ยนายทรงศักดิ์เนื่องวันนะเนี่ยนะ
มันเมายาเมาแล้วก็อารวาสประจำเลย
ขนาดพ่อแม่ยังทนไม่ไหวเลย

เวลาที่นายทรงศักดิ์มาขอตังค์

ทีนี้พอพอเมายาบ้าเนี่ยเขาก็อลวาดทำลายข้าวของ

ต้องไปอยู่บ้านญาติไปอยู่ที่ทุ่งนาบ้าง

ประตงประตูหน้าต่างหน้าเติงเนี่ยโอ้ย

ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังปิดล้อมบ้านเนี่ย
ตัวนายทรงศักดิ์เขาก็อยู่ในบ้านนะ

ก็ปลาข้าวของใส่ประตูหน้าต่างจนเสียหายแบบนี้

นั่งไขว่ห้างมือนึงก็ถือมีด

แล้วก็โวยวายว่าใครห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด

เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ารวบตัว
ทีนี้ เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่

ก็คือตอนที่ตัวเขาวางมีดที่พื้น

เจ้าหน้าที่โอ้โหใช้จังหวะเสี้ยววินาทีตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เอาไม้งามเนี่ยชาร์จแบบพุ่งไปเลยเนี่ยนะคะ

สภาพเขาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือไม่ได้สวมกางเกง

ค้นที่ที่นอนเจอยาบ้าสิบห้าเมตร
วางอยู่ในกระเป๋าที่อยู่บนที่นอน

ผมเนี่ยซื้อยาบ้ามาครั้งหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
จ่ายไปสองพันจะเอามาเสพ
พอเมาได้ที่ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะแหม

สำเร็จความไข้ตัวเองตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงด้วย

ผู้ชายคนนี้ส่งพนักงานสอบสวนสพขวาวใหญ่
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ